ติดตามเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับลูกเขยขับรถกระบะพาแม่ยายพร้อมลูกรวมสี่ชีวิตนะครับ
ระหว่างทางที่ขับรถไปมีคัสซีของรถทัวร์ที่อยู่ในอู่
ริมถนนมิตรภาพไหลมากลางถนน
รถชนเข้าอย่างจังทำให้พลิกคว่ำ
ติดตามพร้อมเหตุอื่นจากรายงานครับ
กู้ภัยปฐมพยาบาลคนขับรถกระบะอิซูซูสีฟ้า

หลังเกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักพลิกตะแคงบนถนนมิตรภาพ

ที่เดินทางมาด้วยไม่ได้รับบาดเจ็บ
อยู่ในอาการตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนขับรถกระบะเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนเองกำลังพาแม่ยายและลูกสาวรวมสี่ชีวิต เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แต่ขณะขับรถขึ้นเนินเขาจันทร์มวกเหล็กจุดเกิดเหตุ
จู่มีคัสซีรถทัวร์ไหลจากอู่ซ่อมรถ
ที่อยู่บนเนินลงมาบนถนนมิตรภาพ
จึงทำให้พุ่งชนอย่างจังก่อนที่จะเสียหลักพลิกตะแคง
ขณะที่เจ้าของอู่อ้างว่ากำลังลากคัสซีรถทัวร์คันนี้ขึ้นไปบนอู่
แต่โซ่ลากเกิดหลุดจึงทำให้คัสซีรถไหลลงมาบนถนน
พร้อมกับแสดงความรับผิดชอบด้วยการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
กู้ภัยไตรคุณธรรมใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดร่างนายวุฒิศักดิ์เนตรสว่างอายุ ห้าสิบสี่ ปี
หลังพุ่งชนท้ายรถกระบะบนถนนสุขุมวิทขาเข้า
ในพื้นที่ตะบนมะขามยงอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีอย่างจัง
ซึ่งระหว่างช่วยเหลือมีกลิ่นแก๊สโชยออกมา
กู้ภัยต้องรีบปิดวาวเพื่อความปลอดภัยและใช้เวลานานเกือบครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำร่างคนเจ็บออกมาจากรถส่งโรงพยาบาลชนบุรีได้สำเร็จ
ผู้บาดเจ็บอ้างว่าขณะขับรถมาตามถนนจู่ๆรถกระบะคันหน้าเบรกกระทันหันทำให้เบรกไม่ทัน
ขัดแย้งกับคนขับรถกระบะคู่กรณีที่ระบุว่าตนเองจอดรถเปิดไฟกระพริบ
เพื่อรอจังหวะกลับรถตรงจุดดังกล่าวเพื่อเลี้ยวเข้าตลาดใหม่
แต่แล้วก็ถูกรถตู้ชนท้ายจนได้รับความเสียหาย
ท้ายผม ครับ เลี้ยวเข้าตลาดใหม่ เขา พี่พี่จะเลี้ยวหรือไง เลี้ยวเข้าอยู่มาชนเลยเหรอ เหรอ
วิ่งมามาชนท้ายผมชน เลยมีรอยได้ยินเสียงเบรกไหม มีเสียงเบรกไหม
ไม่ได้ยินเสียงเบรกพี่กับผมเลยอย่าเบรกไว้ ผมอย่าเบรกผมจะชะลอเข้าอ๋อ

ตำรวจสพเมืองชนบุรีเตรียมเรียกคนขับรถทั้งสามคันไปสอบปากคำ
และจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลนายโชคชัยปัจจัยโคนางอายุ สิบหก ปี

ชนสปริงที่นอนที่วางไว้ริมถนนจรรยานนท์
หน้าเทศบาลตะบนบางวัวได้รับบาดเจ็บ
มีแผลถลอกตามร่างกาย

ขณะขี่รถจักรยานยนต์เพื่อจะไปทำธุระ
แต่จู่ก็ชนกับสปริงที่นอน

ทำให้เสียหลักล้มจนได้รับบาดเจ็บ
ต่อมานายสมพิษกาลบดีอายุห้าสิบปี

ก่อนหน้านี้ตนเองลากสปริงที่นอน
เพื่อจะนำไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า

และวางสปริงที่นอนเอาไว้ไหลทาง
ไม่คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
บนถนนน่ะนะ เนี่ยบนถนนนี่แหละ เนี่ยอยู่ริมนี่เลย ไม่อยู่ริมนั้นทำไมเขาถึงชนอะ ไม่รู้เขาเขามา มันอยู่ไหนไอ้หนู
มันอยู่ตรงนี้ ผมก็ชิดมาฝั่งนี้แหละ เนี่ย ก็นั่งหันหลังอยู่โคลนนั่นแงะไปดูก็ไปก็ลง เอาตะข่ายไปด้วย
ตำรวจคุมตัวชายเก็บของเก่าคนนี้
ไปเปรียบเทียบปรับที่สพบางมะกง

กับผู้ที่สัญจรไปมา